ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานนะครับว่าศาลแขวงดุสิตไม่อนุญาตให้ประกันตัวสิบเก้าผู้ชุมนุมที่ถูกจับเมื่อวานนี้นะฮะ ค่ะ
คือถ้าไม่รวมไผ่ดาวดินซึ่งไม่ได้ประกันตัวก่อนหน้านี้แล้วจากสารอาญารัชดาเนี่ย
เท่ากับว่ามียี่สิบคนนะฮะไม่ได้ประกันตัวมีเยาวชนอีกคนนึงเนี่ยได้รับการประกันตัวนะครับ
ถ้าฟังจากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของทางสสพักเก้าไกลที่ไปที่เวทีผู้ชุมนุมนะครับ
ศาลเอาในส่วนของสิบเก้าคนนี้ก่อนนะครับสิบเก้าคนที่ศาลแขวงดุสิตศาลพิเคราะห์พฤติการแห่งคดีแล้ว
ผู้ต้องหาทั้งสิบเก้าคนมีพฤติการสอบไปในทางก่อให้เกิดความรุนแรงและมีพฤติการต่อสู้เจ้าพนักงาน
ซึ่งกระทำการตามหน้าที่ในลักษณะเป็นกลุ่มชนหมู่มาก
อีกทั้งมีแนวโน้มที่จะก่อความวุ่นวายในที่ชุมนุมและยากต่อการควบคุมสถานการณ์อันอาจเกิดอันตรายต่อทรัพย์สินของผู้อื่นและประชาชน
หากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในช่วงเวลานี้เชื่อว่าจะไปร่วมก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองอีก
จึงให้ยกคำร้องในการขอปล่อยตัวชั่วคราว ในระหว่างการดำเนินคดีที่ถูกแจ้งข้อหาไว้เมื่อวานนะครับ ค่ะ
ส่วนที่ศาลอาญารัชดาก็อย่างที่รายงานให้ทราบนะครับ
นายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษาหรือว่าภัยดาวดิน
วันนี้ถูกพนักงานสอบสวนคุมตัวไปขอฝากขัง
ในระหว่างการดำเนินคดีนะครับแล้วก็คัดค้างการประกันตัว
ซึ่งศาลก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดนะครับหลังจากที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
ทางทนายความนะครับบอกว่าก็ต้อง ยื่นขอประกันกันต่อไปนะครับ
ในชั้นต่อไปนะฮะ แล้วก็มีแม่นะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่คุมตัวออกมาเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
คุณแม่ของไผ่ดาวดินนะครับมากับน้องสาวนะครับ
มารอฟังคำตัดสินของศาลว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่
ไม่ให้ประกันตัวนะฮะก็เข้าไปสวมกอดกัน
ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่รัชธรรมคุมตัวไป
ควบคุมไว้ก่อนที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ในระหว่างการดำเนินคดีที่ถูกแจ้งข้อหาเอาไว้นะครับ
ไผ่ดาวดินนี่สิบสองข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุม
แล้วก็เรื่องของกีดขวางการจราจรบนท้องถนนเมื่อวานนี้นะครับ
นางพริมบุญพัฒนารักษานะครับแม่ของไผ่ดาวดินนะครับ

นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล
ซึ่งวันนี้ก็พยายามมาขอยื่นประกันตัวให้กับภัยดาวดินนะครับ
วันนี้ก็มารอฟังคำตัดสินของศาลด้วยครับ
บอกว่าก็รู้สึกว่าเป็นการจับกลุ่ม

จะเดินหน้าช่วยเหลือในการประกันตัวให้กับไผ่ดาวดินต่อไป
ทางเราขอประกันก็ไม่ให้ประกันครับ
ก็ต้องไปที่เรือนจำอย่างนี้
ซึ่งก็เป็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างที่จะ
ไม่คาดคิดผิดคาดเพราะว่าการพัฒนาของคดีมา
ทางตำรวจก็อนุญาตให้ทางผมแล้วก็สอสออีกสองคน
เอาหลักประกันเพื่อที่จะให้สามารถที่จะประกันได้
ตั้งแต่ชั้นสอบสวนที่ตั้งแต่ชั้นตำรวจ
พอทางฝั่งของทนายเนี่ยขอประกัน
แล้วก็ทางตำรวจคัดค้านก็เริ่มรู้สึกเอกใจแล้ว
สำหรับข้อหาที่ภัยดาวดินถูกแจ้งข้อหานะครับ
ก็เกี่ยวข้องกับการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวานนี้
รวมสิบสองข้อหานะครับ มีข้อหาฐานเป็นหัวหน้า
มีหน้าที่สั่งการในการกระทำความผิดมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองด้วยนะครับ
แล้วก็ข้อหาร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะ
เป็นสองข้อหาที่เพิ่มมาจากคนอื่นที่จะถูกแจ้งสิบข้อหานะครับ ค่ะ
ในทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนะครับท่านผู้ชมครับ
ข้อหาก็เรียนให้ทราบไปแล้วนะฮะก่อนหน้านี้